คุณผู้ชมฮะหลายคนก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะ
เพราะฉะนั้นจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่จังหวัดพยาว
ไปแต่ละครั้งก็ถูกอกถูกใจ
พอพูดถึงจังหวัดพยาวทีไรคนแถวนี้ยิ้มหน้าบานเลยล่ะครับ
ที่ไหนล่ะล่ะผาสโตกอำเภอจุนจังหวัดพยาว
ในช่วงนี้นะอากาศบนผาในยามเช้า
อุณหภูมิอยู่ที่สักประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส

เอ้าก็ว่ากันไปแล้วตรงนี้กลายเป็นจุดเช็คอินของเหล่าบรรดานนักท่องเที่ยวในยามเช้านะ

ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า
เรียกได้ว่าชมกันแบบสามร้อยหกสิบองศา
หมุนไปทางไหนก็ดูได้ดูดี
โอ้โหถ่ายรูปออกมาเนี่ยแหมยอดลงยอดไลค์ยอดแชร์

แล้วยิ่งพากันไปเป็นแบบครอบครัว

มันหนาวก็จริงแต่ไป กันเป็นแบบครอบครัวเนี่ย ค่ะ

เห็นแสงแดดที่สาดส่องลงมาโหเห็นแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจ

หากใครจะไปค้างคืนที่นี่ผมแนะนำแล้วกัน
เช็คเรื่องของสถานที่พักแล้ว ก็วางแผน่ การเดินทางให้ดีนะครับ ใช ค่ะ
เดินทางเอาไว้คุณมุ่งหน้าพุ่งไปเลยไม่มีที่พักนะอันนี้พูดจริงนะ
พูดจริงโดยเฉพาะวันหยุดศุกร์เสาร์เผลออาทิตย์ก็ด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีวันหยุดยาว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นวางแผนการท่องเที่ยวกันเดินทางดีด้วยนะคะ
ประเทศไทยของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะนะ